ย้อนรอยอาณาจักรพญานาคราช

เป็นผู้รักษาพระธาตุพนมด้วย
มีโยมแก่คนหนึ่งแกออกมาลองน้ำฝนช่วงประมาณตีสอง
ก็เห็นแสงใหญ่เท่าลำตาล
เจริญพรเจริญพร องค์นี้ใช่ไหมฮะ
มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มสิบนาที